เหตุการณ์ที่บ้านของไอซ์หีบเหล็กนะฮะซึ่งก็อย่างที่ทราบกันอยู่
ตามกันมาตลอดนะครับตอนนี้ในไอซ์นะครับอ่า
ในไอซ์ชายวัยสี่สิบเอ็ดปีถูกคุมขังอยู่ในเรือนจำค่ะอ่า
ช่วงระหว่างการฝากขังเพื่อดำเนินคดีตามข้อหาที่ตำรวจไปคุมตัวเมื่อเช้ามืด
เก้ามกราคมอ่าจากบ้านที่สุดซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดของเขา อ่า อืม
ข้อหาเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด อาวุธอาวุธปืนอาวุธมีดต่าง
แล้วก็ข้อหาฆาตกรรมอำพลางศพหญิงสาวที่ชื่อน้องกุ๊กกิ๊ก ใช่ค่ะ
ที่ฝังดิน ที่บ่อน้ำโครงกระดูกมนุษย์อันนี้รอหลักฐานเพิ่ม ใช่ค่ะ อืม
เราตามกันมาหลายวันเนี่ยอย่างที่ท่านทราบนะครับมีพระวันลบ
เคยเดินทางไปที่บ้านในไอซ์ ใช่ มาจากจังหวัดกาญจนบุรี
ไปสองรอบแล้วก็สัมผัสได้ทั้งสองรอบ
ว่าเหมือนกับมีวิญญาณผู้หญิงและเด็กอยู่ในบ้าน
บริเวณบ้านยี่สิบไร่ของในไอซ์แล้วยังวนเวียนอยู่ไม่ไปไหน
อีกวันหนึ่งไปอยากจะเข้าไปปักกรด
ติดต่อป้าเล็กเจ้าของบ้านไม่ได้เลยกลับไป
แล้วคนก็ตำหนิว่าไม่ใช่กิจของสงฆ์ด้วย
เล็กเป็นป้าของในไอซ์ใช่นะฮะพอพ่อแม่ในไอซ์ไม่อยู่แล้ว

แต่ก็ไปเจอสารพระภูมิเก่าใช่ค่ะอยู่บริเวณหลังบ้าน
หลังบ้านจะเป็นซอยที่จะออกมาได้
คนก็จะเดินไปเดินมาได้อยู่บ้างนะฮะแต่แต่ไม่ถึงขั้นเข้าไป
ที่รกร้างว่างเปล่าต่างที่อยู่ในพื้นที่บ้านในไอซ์
ต้นมงต้นไม้อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับ
วันนี้ที่คุณนฤทธิบุญนิ่มผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
ลงพื้นที่ไปตามความคืบหน้าคดีต่างไปดูเบาะแสต่าง
เกี่ยวกับคดีที่เกิดขึ้นในบ้านในไอซ์หีบเหล็กนะฮะ
ซอยเพชรเกษมสี่สิบเจ็ดนะครับ
บ้านของนายอภิชัยชื่อจริงของนายไอซ์นะครับ

ตรงจุดนี้ที่พอจะเป็นทางเข้าออก
ที่คนที่เช่าเช่าพาร์ทเมนต์อยู่จะเดินเข้าออกได้บ้างเนี่ยนะ

ใช่เนี่ยมากวาดบ้านมาถางย่ามาตัดต้นไม้
รกร้างพื้นที่ในบ้านแถวนี้

คุณนฤทธิ์ก็เลยถามคนที่มาทำงานแถวนี้คนหนึ่งนะครับ

ถามว่าเอ๊ะทำไมวันนี้พี่คนเยอะจัง

พี่เขาบอกว่าอ๋อวันนี้มาช่วยกันทำความสะอาดพื้นที่นะ
อย่างที่มากันเนี่ยก็มากันจากต่างจังหวัดจ้างคนงานมาช่วยกัน
มาทำความสะอาดรอบบ้านเลย

คนแถวนี้ที่เป็นญาติของป้าเล็กด้วยบอกว่า
ก็ที่บ้านเนี่ยพอมีข่าวเรื่องความรกร้าง

ต้องย้ายออกจากหอพักของบ้านของในไอซ์ออกไป
ก็เลยมาช่วยกันตัดย่าทำความสะอาดทำบ้านให้โล่งเตียน
โทรไปหาบอกว่าเออมาช่วยหน่อยมาจัดแจงเรื่องนี้ให้หน่อย

นานๆจะมาที นอกจากหญ้ารกอะไรเงี้ย นี่ มาตัดหญ้าโดยเฉพาะนะทำสะอาดให้ร้านเขา อ๋อ ครับมาท

ก็จะเห็นแบบรกอะไรแบบนี้นะครับ
ก็คงอยากจะให้บ้านเนี่ยสะอาดสะอาด

อพาร์ทเมนต์แห่งนี้ลักษณะก็เหมือนหอพักด้วยนะครับ
ซึ่งป้าเล็กดูแลอยู่มีทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบห้องนะครับท่านผู้ชมครับ
ไปถามราคามานะฮะค่าเช่าห้องพักเนี่ย
ห้องหนึ่งก็คือ๑๖๐๐บาทถึงสองพันบาท
เขาอาจจะมีหลายขนาดนะครับ
ถ้าจะลองคำนวณเงินแต่ละเดือนนะถ้าคนอยู่เต็มห้องเลยนะทุกห้องเลยนะ
ห้องแล้วเราคิดเอาห้องละ๑๖๐๐บาท

อายุสี่สิบเอ็ดแล้ว แต่ก็ยังอยู่อย่างมีเงินทอง
ใช่ค่ะแล้วก็ที่ตั้งก็อยู่ในทำเลที่ดีด้วยนะคะ

ทีนี้พอมีข่าวเรื่องนี้ก็จะเห็นข่าวว่าโอ้โหคนนู้นย้ายออกคนนี้ย้ายออกแทบไม่เว้นวันนะครับ
อยู่ในทำเลเนี่ยเป็นทำเลทอง

ซึ่งติดกับสถานีรถไฟฟ้าหลักสอง

อืมนี่ไงคะเราทำเป็นแผนที่ให้ดูนะคะ

ใช่ก็เดินออกมานิดเดียวขึ้นรถไฟฟ้าไปทำงานได้เลย

แล้วก็ห่างจากห้างสรรพสินค้าใหญ่ห้างหนึ่ง

ก็ถือว่าไม่ยากใช่ไหม อ่า ใช่ค่ะ

ใช่ไม่เดินก็นั่งมอเตอร์ไซค์นิดเดียวก็ถึงแล้ว
นี่นะครับคนพักอาศัยกับชาวบ้านที่อยู่ที่นี่บอกว่า
แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือราคาของห้องพักที่นี่ก็ถูกกว่า
ห้องพักที่อื่นในระแวกเดียวกันด้วยนะ
แถมยังกว้างด้วยนะห้องเนี่ยวิวก็สวย
คือถ้าไม่มีข่าวว่าพบศพวิวมองเข้าไปในบ้านของในไอซ์มันสวยนะ
มีบึงบ่อน้ำกว้างใหญ่เป็นสวนอะไรแบบนี้
เห็นต้นไม้เห็นสระน้ำดีกว่าออกมาแล้วมองไปเจอแต่ตึก
แต่ก็มีบ้างบางห้องที่ในเวลานี้ก็ รู้สึกกลัวกับข่าวที่เกิดขึ้น
หรือบางห้องก็บอกว่าก็เจออะไรกับตัวเองที่รู้สึกว่าเออมันก็ตรงตรงกับเรื่องลี้ลับอ่า
ตามสิ่งที่มันเกิดขึ้นในบ้านของในไอซ์
ฝันถึงบ้างมองเห็นอะไรแปลกบ้างก็ย้ายออกกันไป นี่ฮะ
จากการสำรวจวันนี้นะครับ เราไปเจอศาลพระภูมิเก่าอีกสองศาลนะฮะ อ่า
ก่อนหน้านี้เราทราบว่ามีสองศาลใช่ไหมคือสารใหม่สารปกติที่กราบไหว้บูชาอยู่ด้านหน้าบ้าน
สารเก่าหลังบ้านที่มีรูปปั้นงูดำ นี่วันนี้ไปเจออีกสองศาล ค่ะ
แต่ผมดูลักษณะแล้วน่าจะเหมือนสารเจ้าที่นะเหมือนสารเจ้าที่ด้วยอะค่ะ
เป็นสารไม้อย่างเงี้ยนะฮะ บางทีพระภูมิเขามีสารเจ้าที่คู่ด้วย
แต่เป็นว่าเก่าแล้วแล้วก็มาทิ้งอยู่ด้านหลังบ้านนะครับ
หนึ่งก็วางอยู่บนรถยางรถยนต์เก่าด้วยอีกสารหนึ่งก็อยู่บนจอมปลวกนะครับ
ก็เลยคาดกันว่าที่บ้านเนี่ยอาจจะมีสารใหม่มาแล้วก็ยกสารเก่าทิ้ง
แต่ความจริงการทิ้งลักษณะแบบนี้เนี่ย มันก็ต้องมีสถานที่มีจุดที่จะทิ้ง
ให้เป็นที่เป็นทางในจุดที่มันจะทำให้ไม่เกิดเรื่องราวอะไรต่าง
วุ่นวายอะไรในบ้านตามความเชื่ออะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
เขาไม่นิยมมาทิ้งแบบทิ้งแบบทิ้งเกะกะในบ้านอยู่อย่างนี้
แล้วก็มาทิ้งอยู่ในบริเวณบ้านแบบนี้ไงไม่มีใครเขาทำกัน
เนี่ยฮะก็แล้วแต่ความเชื่อนะครับเพราะว่ามีคนที่พักอาศัยอยู่แถวนี้
เขาก็ตั้งข้อสังเกตว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นสิ่งต่างที่เกิดขึ้น
อาจจะเป็นเพราะว่าเอาสารเก่าในบ้านที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ย
มาทิ้งทิ้งคว่างไว้แบบนี้หรือเปล่าอืมอ่านี่นะฮะค่ะ
ซึ่งเราก็ยังขยายผลให้คุณผู้ชมเพิ่มเติมนะคะ
เกี่ยวกับพฤติกรรมของไอซ์หีบเหล็กอะค่ะคือเราอยากรู้จริงจริงว่า
สาเหตุที่ก่อเหตุอะไรอย่างโหดเยี่ยมเจอศพอย่างน้อยน้อยสามศพในบ้านเนี่ย
ตกลงแล้วไอซ์เป็นคนยังไงเป็นคนโรคจิตอมหิตหดเยี่ยม
หรือเป็นคนที่ขี้เมาเมาเสพยาหลอนแล้วก็ลงมือก่อเหตุ
หรือเป็นคนที่ชอบศัยศาสตร์ชอบมนต์ดำครับ
สิ่งที่เกี่ยวกับเรื่องของศัยศาสตร์มนต์ดำมันมีหลายอย่างที่ทำให้เราต้องตามในประเด็นนี้
เช่นมีชาวบ้านนะคะที่อยู่ใกล้กับบ้านของไอซ์หีบเหล็ก
ไอซ์หีบเหล็กนุ่งขาวห่มขาวแล้วก็ไปนั่งสวดอะไรก็ไม่รู้แถวแถวบ่อน้ำใกล้กับจุดที่พบศพ
สองก็คือที่ไปพบสารที่มีงูดำอยู่ในศาลนะคะแล้วก็มีสารมีอะไรแปลกอยู่ในบ้านของในไอซ์
เรื่องของศัยศาสตร์เราก็เลยให้ติไปตามให้ อ๋อเหรอฮะ
คุณกิติศักดิ์วีราชัยเจริญสุขติบอกว่าเรื่องนี้ติขอไปคุยกับเนรนแอร์จอมขมังเวท
แต่ตอนนี้ออกมาแล้ว ก็ไปโดนคดีตอนนั้นก็พวกทำคุณสัยทำเสน่ห์
มีเรื่องของ ใช่ค่ะเรื่องผู้หญิงแล้วก็ได้รับการลดโทษมาเรื่อยประพฤติดี ผู้หยงผู้หญิง
ในเรือนจำอะไรแบบเนี้ยออกมาแล้วแต่เขาก็บอกว่าเขาเป็นจอมขมังเวทไงเรื่อง
ศัยศาสตร์ก็เลยไปถามเขานะคะ นี่ค่ะ เนนแอร์หรือนายหานรักษาจิตค่ะถูกจับ
ตั้งแต่ปีสองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ดแล้วก็ออกจากเรือนจำมาแล้วเนรนแอร์เลยเล่าให้ติฟังแบบนี้นะคะ
บอกว่ารู้ไหม เพื่อนร่วมคุกตอนนั้นน่ะ สมคิดพุ่มพวง
ที่ติดคุก พร้อมกันเหรอ ฆาตกรต่อเนื่องสาวบริการห้าศพ
ติก็เลยถามเนรนแอร์ว่าในมุมมองของเนรนแอร์ที่คิดว่าตัวเองเป็นจอมขมังเวทเนี่ยนะ
เนรนแอร์บอกว่า ช่วงแรกที่เห็นข่าวนี้นะคะ
ที่เห็นข่าวว่าไปขุดเจอศพน้องกุ๊กกิ๊กวัยยี่สิบสองปีฝังอยู่ในบริเวณบ้านของในไอซ์
เนรนแอร์บอกว่าเนรนแอร์ไปบ้านของในไอซ์มาด้วยนะคะ
เห็นข่าวปุ๊บไปเลยอ๋อเหรอแต่เข้าไปในบ้านไม่ได้เพราะเป็นพื้นที่ส่วนบุคคล
ก็ไปยืนอยู่ด้านหน้าวันที่ไปเนรนแอร์บอกเลยว่าสัมผัสได้ถึงวิญญาณที่อาฆาตแค้นค่ะ

คือคลิปนี้เป็นคลิปที่เนรนแอร์ให้คุณกิติศักดิ์ดู
ใช่ค่ะ เพื่อยืนยันว่าพอมีข่าวน้องกุ๊กกิ๊กที่ถูกฝังดินบ้านในไอซ์แล้วขุดเจอใหม่ๆเนี่ย
ใช่ เป็นบรรยากาศที่เนรนแอร์ไปที่หน้าบ้านนะคะ เนรนแอร์บอกมาเลย
ยืนได้แค่หน้าบ้านเข้าไปในบ้านไม่ได้แล้วเขาก็ตัดสินใจไปตอนกลางคืนด้วยนะคะ
เพื่อจะได้สัมผัสถึงวิญญาณเขาบอกแบบนี้ แล้วก็ไปท่องไปอะไรเนี่ยแล้วบอกว่าสัมผัสได้เหรอ
แล้วเขาบอกว่าสัมผัสได้แบบนี้ค่ะสัมผัสถึงวิญญาณของหญิงสาวอายุสิบแปดปีขึ้นไปครับ
วิญญาณเนี่ยนะสิบกว่าดวงโอ้โหและวิญญาณของเด็กผู้ชายอายุสิบกว่าปีขึ้นไป
เป็นดวงจิตที่อาฆาตแค้นเป็นอย่างมากเพราะไม่สามารถไปผุดไปเกิดได้ค่ะ
พยายามแผ่เมตตาให้เขาอยู่ กลับมาจากวันนั้นก็ มาตักบาตรทำบุญถวายอุทิศกุศลไปให้เขา ครับผมเป็นสิบไม่ต่ำกว่าสิบครับ อืมเป็นสิบเลยใช่ไหมที่สัมผัสได้คือในน้ำบนหรือใต้ต้น มะม่วง โดย มากในน้ำฮะ ในน้ำ แล้วมีวิญญาณผู้ชายด้วยไหม
ครับมี มีครับเด็กๆเนี่ย ครับผม เด็ก ครับ สิบกว่า อายุประมาณเท่าไหร่ครับ อืมอันนี้ คือคำตอบแรกจากเณรแอร์ค่ะที่ติไปถามถึงเรื่องของดวงครับ
วิญญาณว่าเอ๊ะมีวิญญาณยังวนเวียนอยู่ในบ้านของในไอซ์ไหมมีวิญญาณกี่ดวงผู้หญิง
หรือผู้ชาย แล้วก็ค่ะ ถ้าฟังจากที่เนรนแอร์บอกเนี่ยนะเท่ากับว่า

สัมผัสได้มากกว่าทุกคนที่เคยได้ยินมาใช่ไหมใช่เพราะว่าส่วนใหญ่คนที่เคยอาจจะเป็นชาวบ้านหรือว่าจะเป็นอะไรนะพระวันลบก็จะบอกว่าจะสัมผัสได้ประมาณหญิงสาวสองสามคนค่ะหรือมีเด็กผู้หญิงอีกคนนึงใช่แต่เนรนแอร์เนี่ยบอกว่าเป็นสิบเป็นหลักสิบค่ะทั้งผู้หญิงและทั้งผู้ชายนะคะมีเด็กผู้ชายสิบกว่าปีอีกอันนี้ในส่วนของเนรแอร์นะครับส่วน
ไปได้ไหมที่ไอซ์หีบเหล็กเจอกระโหลกศีรษะแล้วกระโหลกหนึ่งที่เพื่อนไปงมหาให้ที่ในเอ็มไปงม หาให้แล้วเจออะแล้วก็โยนทิ้งอะเพราะว่าในไอซ์ยิงใส่ อ่า
ครับ ในไอซ์เอากระโหลกเนี้ยไปทำพิธี มนต์ดำ เออ
สะกดวิญญาณหรือเปล่าอืมเพราะว่ามีแค่กระโหลกศีรษะเดียวเนี่ย
เนรนแอร์บอกว่าการสะกดวิญญาณเนี่ยนะเขาก็ทำจากกระโหลกจริง
ส่วนใหญ่เป็นความเชื่อ มีการสะกดวิญญาณสี่วิธี
เนรนแอร์บอกแบบนี้นะคะหนึ่งก็คือเอากระโหลกไปต้ม
แล้วก็บริกรรมคาถา สองเจาะปั้นเหน่ง
อันนี้เราเคยได้ยินบ่อยครับแล้วก็เอาปั้นเน่งมาไว้กับตัวเอง
เนรนแอร์บอกว่าคล้ายกับแม่นาคพระขนงที่เจาะปั้นเน่ง
ก็คือกระดูกที่ศีรษะนะคะตรงหน้าผากไปทำพิธีสะกดวิญญาณ
อันนี้วิธีที่สอง สามเขียนชื่อคนตายเอาไว้ที่กระโหลกศีรษะนะ
แล้วเอาไปไว้ที่สารพระภูมิโดยเฉพาะที่บ้านในไอซ์
เนรนแอร์ก็ตั้งข้อสังเกตว่าสารพระภูมิตั้งหลายศาล
มีสารพระภูมิหน้าบ้านมีสารงูมีสารที่เอาไปทิ้งเนี่ย
นแอร์ตั้งข้อสังเกตว่าเป็นไปได้เหมือนกันว่าไอซ์หีบเหล็ก
อาจจะเขียนชื่อคนตายเอาไว้ที่กระโหลกศีรษะมนุษย์ที่เจอ
แล้วก็เอาไปไว้ที่ศาลที่มีรูปปั้นงูแล้วเอารูปปั้นงูทับเอาไว้
เป็นการสะกดวิญญาณ สี่ค่ะ ใช้ปืนยิง หลังก่อเหตุ อ่า
ยิงเสร็จก็เอาปลายกระบอกปืนมาดม ยิงใส่กระโหลกอะค่ะ
เป็นการสะกดวิญญาณ แปลกอันใช่ใช่เอออันนี้เพิ่งเคยได้ยิน
เนรนแอร์บอกว่าคือตอบไม่ได้หรอกว่าไอซ์สะกดวิญญาณหรือเปล่า
อืมรู้แต่ว่าเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องดีถ้าทำจริงถือเป็นเวรเป็นกรรม
กรรมจะตามทันแน่นอนในชาตินี้ดูจากพฤติกรรมของในไอซ์
ถ้าฆ่าคนจริงเนรนแอร์บอกว่า มุมมองของเนรนแอร์นะ
มองว่าไอซ์โหดเยี่ยมน่ากลัวกว่าสมคิดคิดเดอะริปเปอร์อีก
ที่เคยติดคุกด้วยกัน อืม
ซี โอ สอง หรือว่าเขาเกิดมาเพราะสิ่งนั้นลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น นะฮะ
แล้วก็เขาเกิดมาเพราะสิ่งนั้นจริงๆฮะเรียกว่า ถ้าตามภาษาคุกนะฮะ
เรียกว่ามาหลอก เพราะมือทำรวยทำให้ติดคุกอะ
เขาว่าสมคิดพุ่มพวงร้ายกาจนี่ร้ายกาจยิ่งกว่าสมคิดพุ่มพวงอีกครับ
เนรนแอร์นี่ปัจจุบันอายุห้าสิบเก้าปีนะฮะ
แต่เขาบอกเขาปิดตำนานย่างศพเด็กทำมนต์ดำคุณสัยอะไรไปแล้ว
ใช่หลังจากออกมาจากเรือนจำก็เดินสายให้สัมภาษณ์สื่ออยู่หลายรายการเหมือนกัน
เนรนแอร์บอกว่าพร้อมจะกลับตัวกลับใจอะไรแบบนี้
ตอนนี้เขาบอกว่าเขาทำงานแบบพวกดูหมอ ดูดวงอะไรพวกนี้
เป็นลักษณะไปทางนี้ไปใช่คุณติก็เลยไปขอข้อมูลหน่อย
ในฐานะอดีตเนรนแอร์แล้วกัน ครับ นึกว่าไป ขอดูดวง
ทุกผู้ชมครับทีนี้มีอีกเรื่องหนึ่งเกี่ยวกับความ ลี้ลับหรือว่าน่าสงสัย
จากสารพระภูมิเก่าหลังบ้านในไอซ์นะครับที่มีรูปปั้นงูดำ
แผ่แม่เบี้ยเป็นงูดำตัวใหญ่แล้วก็ทับขดกับงูดำตัวเล็กอีกตัวหนึ่ง
สีขาวเนี่ยเหมือนฟองไข่อะไรสักอย่างฮะไม่รู้ว่าตัวอะไรมาไข่ไว้นะครับท่านผู้ชมครับ
แล้วก็คาดกันว่าข้างล่าง สารพระภูมิเก่าหลังนี้ ที่เป็นดินเนี่ย
ข้างใต้อาจจะเป็นโพรงดินแล้วก็มีงูจริงจริงอาศัยอยู่อีกค่ะอ่า
ซึ่งพระวันลบที่เคยมาที่บ้านในไอซ์บอกตั้งใจจะมาปลดปล่อยดวงวิญญาณให้เนี่ยนะครับ
แต่ว่าก็ไม่ได้ทำแล้วก็กลับไปที่สำนักสงฆ์ที่กาญจนบุรีต้นสังกัดแหละ
บอกว่ามีงูเจ้าที่อยู่นะครับ ทีนี้ถ้ามันเป็นลักษณะแบบนี้จริงๆว่ามี งูเจ้าที่หรือว่าในไอซ์บูชางูนะบูชางูเจ้าที่บูชางูดำเนี่ยนะครับ เรื่องนี้มันจะเป็นจริงได้มากน้อย
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีลองไปถามจากเจ้าของร้านจำหน่ายรูปปั้นพญานาคและองค์เทพ
แล้วก็เป็นหมอดูไพ่ด้วยนะครับชื่อว่าคุณเขมจิราล้อมสุธานะครับ อยู่ที่ซอยเพชรเกษมหกสิบเก้า ก็ไม่ไกลจากบ้านในไอซ์ นะฮะ คุณเขมจิราบอกว่าที่พบสารพระภูมิเก่า
แล้วก็มีงูดำที่เป็นรูปปั้นอยู่ในบ้านในไอซ์เป็นรูปปั้นงูดำกับงูสีทองสองรูปปั้น อยู่ในศาลเก่าเนี่ย
เชื่อว่าที่ในไอซ์ตั้งศาลนี้ อาจเป็นเพราะได้ฝัน หรือได้เห็น ว่าที่บ้านของตัวเองมีงูอาศัยอยู่
จึงตั้งสารเพื่อบูชางูให้เจ้าที่เจ้าทางที่เป็นงูคอยปกปักรักษาให้คนในบ้านอยู่เย็นเป็นสุข
นี่แหละ อาจจะเพราะไม่ดูแลสารนะฮะก็ทำให้เป็นต้นเหตุให้เกิดข่าวอื้อเฉา
แล้วก็มีคดีฆาตกรรมพบศพอยู่ในบ้าน ส่วนความเชื่อเรื่องงูดำในศาลนะครับ
ก็อาจจะเป็นไปได้ที่เจ้าที่ของบ้านเนี่ยคืองูสีดำ
เป็นเจ้าที่ของบ้านเลยเป็นงูสี ดำนะครับ ค่ะ
ก็สอดคล้องกับข้อมูลข่าวที่เคยมีออกมาก่อนหน้านี้ว่ามีชาวบ้านเคยเห็นงูขนาดใหญ่
เลื้อยลงบ่อน้ำในบ้านในไอซ์
ก็มันเป็นความเชื่อค่ะบางที่เขาก็เรียกว่า เป็นเจ้าที่เป็นงูเจ้าที่
บางที่ก็ฝันเห็นงูก็เลยเอามาตั้งเป็นตัวแทนของเขาอะไรเงี้ย
อย่างเช่นฝ่ายเห็นงูสีดำสีขาวสีทองก็เอาเป็นสัญลักษณ์ว่าเออ
บางทีเขาอาจจะเป็นเหมือนว่าความเชื่อว่าถ้ามีแล้วจะเฮงจะรวยหรือว่าประทานสิ่งดีๆให้เขาขอพรได้อะไรแบบเนี้ย
เหมือนทำตามความเชื่อทำตามคนทักทำทำตามความฝันของเขาอะไรแบบเนี้ย
ก็เหมือนเคยไปไหว้ตามสารงูสารอะไรแบบเนี้ย
ก็คิดว่าเขาเขาเขา เขาประทานสิ่งดีๆให้เราได้เขาให้พรเราได้อะไรแบบเนี้ยเพราะว่าเขาก็เป็นบริวารของพญานาค
คุณเขมจิราบอกว่าความเชื่อเรื่องของงูเจ้าที่เรื่องของพญางูอันนี้มีนะฮะอ่า
มีพระคาถาพญางูด้วยนะครับถ้าใครสวดบูชา
จะช่วยปกปักรักษาคุ้มครองคนในบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข
ช่วยเสริมบารมี ร่ำรวยเงินทองเนี่ยแบบนี้ครับท่านผู้ชมครับ
เพียงแต่ว่าการบูชาของในไอซ์ถ้าในไอซ์บูชาแบบนี้จริงเนี่ย
แต่ว่า ไม่ได้บูชาเลยหรือเปล่าทิ้งคว่างหรือเปล่า
ก็เลยเกิดเรื่องวุ่นวายเกิดขึ้นนะฮะอ่าส่วนความคืบหน้าด้านคดีของในไอซ์
ก็ต้องรอฟังจากทางตำรวจนะครับณวันนี้ยังไม่มีความคืบหน้าออกมานะฮะอ่าใช่ค่ะ
ส่วนป้าเล็กถ้าดูไทยรัฐนิวโชว์อยู่ แล้วอยากจะเอออยากจะอธิบายอยากจะพูดถึงเรื่องราวที่คนเขาว่ากันไป
ล่ำลือกันไปเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างที่เกิดขึ้นในบ้านป้าเล็กเนี่ย

เพราะว่าเรื่องทางคดียังไม่ได้แจ้งข้อหาอะไรในไอซ์เพิ่มเติมนะคะ
กระดูกมนุษย์ที่เจอในบ่อน้ำที่คาดว่าอีกสองศพเนี่ยค่ะก็ยังระบุตัวตนไม่ได้ว่าเป็นกระดูกของใคร
ตำรวจรอหลักฐานเพิ่มอาจจะขอหมายค้นเข้าไปค้นเพิ่มเติมที่บ้านของไอซ์นะคะ ครับ